เพราะว่าผมนะเดินผ่านตลาดด้านหลังที่ทำงาน
ได้ยินเขาบอกโอ้จะออกต่างจังหวัดกันแล้ว
เรารีบออกกันช่วงนี้ดีกว่ารถยังไม่ติด
แต่ปรากฏว่าถ้าใครไปเส้นอีสานไปถนนมิตรภาพ

คุณผู้ชมไม่ได้เอาภาพเก่ามาเป็นแฟมภาพแต่อย่างใดนะคะ
นี่ภาพล่าสุดนะฮะขาออกนะฮะ
สำหรับไปเส้นทางสายอีสานถนนมิตรภาพ

ตอนเช้าแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับของวันนี้
ทีมข่าวของเราไปสำรวจตรวจสอบ
บรรยากาศการเดินทางกลับภูมิลำเนา
ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เส้นทางสายภาคอีสานถนนมิตรภาพ

ซึ่งแน่นอนนะฮะประตูสู่อีสานครับ
มุ่งหน้าสู่ ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสาน
มีปริมาณรถยนต์วิ่งหนาแน่นแล้วนะ

ขาเข้ากรุงเทพมหานครรถน้อยนะฮะ
แล้วก็ทีนี้เส้นทางจราจรตรงนี้รถเยอะ
ทำให้รถชะลอตัวเคลื่อนตัวได้ช้า
จังหวะสลับหยุดนิ่งนะครับ
เนื่องจากเป็นทางขึ้นเนินลาดชัน
ทำให้มีรถสะสมยาวเหยียดกว่า สี่ กิโลเมตร

ทั้งสายมุ่งหน้าตัวเมืองโคราช

ตำรวจทางหลวงเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงนครราชศรีมา
ก็เตรียมปิดจุดกลับรถอันตรายตลอดเส้นทางถนนมิตรภาพช่วงอำเภอศรีคิ้ว
ถึงเขตอำเภอเมืองนครราชศรีมากว่า สิบสอง จุดนะครับ
เพื่อไม่ให้กระทบกับรถที่วิ่งทางตรงแล้วก็เลี่ยงเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะครับ

จะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาภาคอีสานอย่างคึกคัก
ก็จะเปิดให้วิ่งฟรีตั้งแต่อำเภอปากช่องถึงอำเภอศรีคิ้ว
ระยะทาง สามสิบหก กิโลเมตรนะครับ
ก็เปิดให้วิ่งฟรีในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม

เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองย้ำครับ

คุณก็ควรศึกษาเส้นทางไปด้วย

คาดเข็มขัดทั้งผู้ขับและผู้โดยสารทุกที่นั่งนะฮะ

เขาบอกนอกจากเป็นการรบกวนตัวเราเองและในการขับรถ
บางทีจะไม่ได้ยินเสียงแตรของคนอื่นที่เขาบีบเตือนไง
แล้วก็ยังรบกวนเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับ
สำคัญง่วงแวะพัก
มีน้ำใจให้เพื่อนร่วมทางนะครับ
หากเกิดอุบัติเหตุขอความช่วยเหลือก็โทรได้ หนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วก็ช่วงเจ็ดวันอันตรายปีนี้ก็ต้องมาวัดกันอีกนะ
ว่าจะเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บกันเท่าไหร่นะฮะ
วันอันตรายช่วง ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกสิบสี่ ถึงวันที่ สี่ มกราคม หกห้า นั่นเองนะครับ

ใช่ค่ะนี่เห็นเริ่มต้นรายการมาคุณสืบสกุลก็เตือนเรื่องของการเดินทาง